คุณผู้ชมคะคราวนี้มาถึงเรื่องอาหารการกิน
ยังอยู่ที่อาหารการกินพูดถึงพริกขี้หนูสวนค่ะ

ใช่เพราะว่าตอนนี้ราคามันแพงราคามันแรงแซง

คุณคิดดูสิโลหนึ่งอะสองร้อยห้าสิบ
เราเคยเล่าข่าวเนื้อหมูโลหนึ่งทะลุสองร้อยกว่าใช่ไหมแต่เนี้ย
ราคาพริกขี้หนูสวนมันแพงกว่าอีกค่ะ
เพราะว่าถ้าถามเนื้อหมูตอนนี้มันลดลงมาแล้วนะ
เหลือ๑๙๐เหลือ๒๐๐บาทต่อกิโลกรัม
ไม่ว่าจะเป็นหมูเนื้อแดงเป็นเนื้อหมูเต็ม
หรือว่าจะเป็นสันนอกสันในหมูบด
แต่พริกขี้หนูเนี่ยสองร้อยห้าสิบแล้วนะจ๊ะ

ไปสำรวจราคาผักสดที่ตลาดสดเทศบาลสอง
แล้วมีเสียงบ่นมาบอกว่าพริกราคาผักมันแพงขึ้น
เราก็เลยไปเจอแม่ค้าขายผักไปถามหน่อยซิ
ในมุมแม่ค้าขายผักนะว่ายังไง

ที่เอาผักมาส่งก็ขอปรับราคา
คือน้ำมันมันเป็นต้นทุนในการขนส่งถูกไหม
แล้วน้ำมันตอนนี้มันก็แพงมาก
ทีนี้เวลาที่จะขนส่งผัก
มันก็เลยต้องขยับราคาตามต้นทุนที่มันสูงขึ้นด้วย

ก่อนหน้านี้พวกโรยหน้าน่ะผักชีเอยหอมเอยราคามันก็แรง
หอมเนี่ยขึ้นราคามาโลละ เจ็ดสิบแปดสิบ บาทมาตอนนี้เนี่ยนะคะ
ราคาเป็นร้อยยี่สิบแล้วอะ

โลละแปดสิบก็ขึ้นมาเป็นโลละ๑๒๐

โลละหกสิบ เจ็ดสิบก็ปรับราคาขึ้นมาเป็นร้อยห้า

ที่แพงสุดก็คือพริกขี้หนูสวนค่ะ ราคาโลละร้อยห้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ตอนนี้ขยับขึ้นเป็น สองร้อยห้าสิบ
ดิฉันยังจำได้อยู่เลย ปลายเดือนพฤษภาวันเดียว ราคาพริกขี้หนูจินดาเนี่ยบวกขึ้นมาเนี่ยสี่สิบห้า บาทต่อกิโลค่ะคุณผู้ชม ดังนั้นแม่ค้าบอกว่าคนที่ได้รับ
ผลกระทบมากที่สุดอะคือแม่ค้าอาหารตามสั่งเพราะว่าพวกพริกผักเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ไงเขาก็เลยบ่นมาบอกอืม
อย่างนี้ก็ต้องไปปรับเพิ่มเมนูอาหารตามสั่งจานหนึ่งห้าบาทสิบบาท
ผู้บริโภคก็ต้องรับภาระต่ออีกนะคะ
แล้วเขาบอกด้วยนะถ้าเกิดว่าราคาน้ำมันราคาแก๊สมันยังเพิ่มอยู่

แต่นอกจากเรื่องราคาน้ำมันราคาแก๊สแล้ว

ผลผลิตมันไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดไงคะ
พื้นที่ปลูกพริกภาคกลางก็ประสบปัญหา
เรื่องของทั้งแรงทั้งร้อนมาก่อนหน้านี้นะฮะ
เกษตรกรปลูกพริกไม่ได้ผลผลผลิตก็เลยไม่พอขายด้วยนะฮะ
เขาบอกว่าพริกกับมะนาวคือมาแรงแซงกันอยู่เลยคุณนะ
ก่อนหน้านั้นมะนาวกิโลกรัมละ๑๕๐บาทฮะ
ก็ตกลูกละสิบบาทนะคุณนะ
เพราะว่าผลผลิตน้อยมีนาเมษาเหมือนกัน
คราวนี้พริกมาแรงแซงมะนาวแล้วคุณ

เลือกเอาจะกินเปรี้ยวหรือกินเผ็ด

ถ้าเกิดว่าดิฉันไม่กินเปรี้ยวกินเผ็ดดิฉันต้องกินเค็มค่ะ

เค็มคือข้าวคลุกเกลือหรือเกลือจะแพงอีกขึ้นอีกคะ?
คุณกินยำแบบลองไม่ใส่มะนาวกับพริกสิ
ยำอนุบาลค่ะบอกแม่ค้าเลยไม่ปรับขึ้นราคาค่ะอย่างนั้น
อันนี้เป็นสะท้อนเรื่องของภาระค่าครองชีพของประชาชนด้วยนะฮะ
ฝากทางภาครัฐเข้าไปดูแลหน่อยนะครับ